เกิดว่าใจไม่ดีหา อะไรดีๆ ทานดี กว่าเออ อ้อดีครับ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอิ่มท้องทานอะไรอร่อยเราก็จะมีความสุขใช่ไหมคะ
แล้วก็ก่อนที่เราจะไปเที่ยวเราต้องไปหาอะไรอร่อยๆทาน
และที่สำคัญถ้าเกิดว่าไปเที่ยวจังหวัดเลยเนี่ยไปทานนี่เลยค่ะ
โรตี โรตีนี่

ถ้าตีแป้งไม่ธรรมดาแต่ว่าโรตีร้านที่ดิ
ฉันจะพาไปทานเนี่ยนะเขาการันตีความอร่อยมาสิบสองปีแล้วนะคะ
การันตีขนาดนี้เราก็บุกไปท้าพิสูจน์ความอร่อยกันเลย
ที่อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยกับร้านโรตีป้าแขก
ดูดูค่ะดูวิธีการหมุนหมุนหมุนของแคล้วมากจริงๆนะคะขายกันมานาน ครับ
ปีแล้วเพราะว่ามันอร่อยไงคุณมีความหวานมันหอมราคาถูก
นั่งต่อคิวรอกันแบบนี้เลยนะคะขายดิบขายดีกันมากเลยจริง
นะ คุณป้านารีรัตน์คานตระกูลหรือว่าลูกค้าเขาเรียกกันว่า ครับ
ป้าแขก ป้าแขกขายโรตีเนี่ยแหละค่ะเขาเล่าให้ฟังบอกว่าปกติเนี่ย อ๋อ
ที่บ้านในบ้านคุณป้าเนี่ยนะเขาเปิดร้านขายเฟอร์นิเจอร์ แต่ว่า อ่าฮะ
คุณป้าเขาทำโรตีเป็นมาติดตัวมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว ก็เลยใช้ ค่ะ
พื้นที่หน้าบ้านเล็กแบบนี้เนี่ยนะคะเปิดขายโรตีกับลูกสาว
ซะเลยแล้วก็ขายมานานแล้วอย่างที่บอกนะคะมีลูกค้าตั้งแต่
เด็กไปจนถึงวัยผู้ใหญ่ทุกเพศทุกวัยมากันหมดเลย ซึ่งที่อ่าฮะ
ร้านเนี่ยคุณป้าเขาบอกว่าจะใช้แป้งสาลีอย่างดีวันละสามกิโล
กรัมเลยนะ โดยนำเอาแป้งสาลีมาผสมกับไข่น้ำแล้วก็เกลือแล้ว ครับ
ก็นวดอยู่นานสองนานนะคะกว่าจะเข้าที่แล้วก็เหนียวแบบนี้นะคะแล้ว
ก็ปั้นเป็นก้อนก้อนประมาณ สี่สิบห้าสิบ ก้อน จากนั้นพอได้เป็นก้อนใช่ไหม
ก็จะเอามาตีแผ่แป้งโรตีนี่ค่อยๆตีตีตีใส่กระทะลงไปทอดแบบนี้ค่ะ
จนแป้งเนี่ยสุกเหลืองกรอบ นี่ โอ๊ยกลืนน้ำลายอะ โอ้โห
คือวันนี้ต้องโดนแล้วแหละโรตี บางคนเนี่ยก็ชอบทานแบบกรอบ ครับ
บางคนก็ชอบทานแบบนุ่ม บางคนก็ชอบทานแบบมีไส้ อ๋อใช่สิ
ไส้กล้วยใส่ไข่บ้างไส้ แยมบ้างอะไรแบบนี้ อ่า
ถ้าเป็นรสแยมต่างๆก็แปดบาท นะคะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นแบบธรรมดาครับ
หกบาทเท่านั้นเองใช่แต่ ถ้ามีเป็นแบบโรตีกระจกอะ ถูก มาก โอ้ราคา ย่อมเยา มาก
เขาเรียกโรตีกรอบเนี่ยก็จะอยู่ที่ยี่สิบบาทนะคะ
จริงยังมีอีกหลากหลายหน้าให้ลูกค้าเลือกนะคะถ้าเกิดว่าใครไปเที่ยวเมืองเลยเนี่ยนะ
อย่าลืมนะแวะไปชิม โรตีร้านป้าแขกอร่อยๆกันได้
ชื่อร้านจริงเนี่ยคือร้านรอยฮาน่าโรตี
อยู่บริเวณถนนแก้วอาสาเขตเทศบาลตำบลด่านซ้ายอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย
เปิดขายช่วงเย็นนะคะบ่ายสามโมงจนถึงสองทุ่ม
ไม่มีวันหยุดป้าแขกบอกขายทุกวันเลยหรือว่าจะโทรไปสอบถาม
หรือว่าจะโทรไปสั่งก่อนก็ได้เราขึ้นหมายเลขโทรศัพท์ให้แล้วนะคะ
สุดยอดขยันมากเลยนะขาย ทุกวันเลย ขยันมากขายทุกวันสามโมงเย็นถึงสองทุ่ม
แล้วลูกค้าคุณต้องเอาเก้าอี้มานั่งต่อแถวรอเลยนะ
ลูกค้านี่ไม่ได้มาซื้อเฟอร์นิเจอร์ในร้านนะ
มาซื้อโรตี ใช่มาซื้อโรตีแต่ว่านั่งต่อนั่งเก้าอี้ต่อแถว
ไม่ก็ในช่วงเวลารอเนี่ยก็ไปเดินเลือกซื้อเฟอร์นิเจอร์ก็ได้
ถูกต้องเนี่ยเห็นไหมคือคนเราเนี่ยถ้าเกิดว่าทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำได้ดีนะ
เราตั้งใจทำนะ มันก็ประสบความสำเร็จได้ไม่ยากครับ